สนับสนุน
ขับเคลื่อนฮีโร่สู่ทุกจุดหมาย สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทยนะครับ

ใบตองคนเดิมเพิ่มเติมคือความสูงค่ะ

ถ้าสามต้นขนาดนี้สูงเสียดฟ้ากันพอดี

มาเจอกับเรากันแบบนี้วันนี้น้องเชอรี่

การด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวหนึ่งวันค่ะ

เอาอะไรดีจ๊ะไม่ได้
มาสักขนาดนี้เลยทีเดียวเอ้ามาเจอกับเราสองคนในแบบนี้นะครับ
ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เรื่องราวสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นอยากจะถามคุณผู้ชมหน่อยละกัน

คือจะบอกว่าวันหยุดเนี่ยหลายบ้านไม่ได้ออกไปไหนหรอก
ถ้าเป็นดิฉันอยู่บ้านเนี่ยคือนอนแอ้งแม้งอยู่
วันนี้โดนโทรตามมาเลยรีบออกมา
ปกตินอนอยู่บ้านมีเมนูเด็ดประจำบ้าน

ก็เลยอยากจะรู้ว่าเมนูเด็ดประจำบ้านของคุณผู้ชม
ในช่วงวันหยุดมีอะไรกันบ้าง
ส่งไลน์กันมาหน้าจอได้ มี บอกคุณผู้ชมหน่อยมี
ป่านี้นะวันหยุดนะดิฉันทอดปลาเค็มกินแล้ว
ทอดปลาเค็มเหรอ หอมฟุ้งอื้อหือ
เพื่อนบ้านนี่มากันเป็นแถวเลยนะ ข้าวต้มข้าวต้มนี่น่าจะมา
เนี่ยช่วงกลางวันแบบนี้นะบ่ายแบบนี้กินอิ่ม
ปุ๊บนอนพุงกลางเปิดพัดลมเป่าหน่อย
สบาย วิถีของคุณนี่ช่างดูดีนะ

คุณผู้ชมมีเมนูเด็ดอะไรแล้วก็ไลน์มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะครับ

ตรงนี้ เนี่ยสักมุมหนึ่งอะมุมคุณอะมุมคุณ

พิมพ์เข้าไปคำว่าแอดไทยรัฐเป็นเพื่อนกัน
ปั๊บก็ทักเลยทันทีแหมมีไลน์กันไว้แบบนี้
ถ้าไม่ทักความรักมันก็ไม่เกิดนะคุณผู้ชมนะ

ในช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปตลอดในโลกโซเชียลกันหน่อย
ตื่นเช้ามาก็ต้องเปิดมือถือสไลด์หน้าจอ

อันนั้นก็สไลด์เกินไปหน้าจอฉีกขาดกันพอดี
แต่นี่สไลด์ไปหน้าจอดูในโลกโซเชียล
มันมีเรื่องราวดีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมาย

ถ้ากินยันเปลือกขนาดนี้แสดงว่าชอบของจริง

เอ้าไปดูกันหน่อยว่ากว่าที่เจ้าทุเรียนเนี่ยนะ

มันผ่านความยากลำบากขนาดไหน

โอ้โหนะครับดูความลำบากครับ

ปวดขาโปวดปวดปวดปวดขา

โอ้

นี่ครับแต่มาเป็นสไลเดอร์เลย

โอ้มันก็จะถลายลงมาแบบนี้
คิดว่าการขนส่งรูปแบบใหม่แหมโลจิสติกไทยก้าวไกลเหลือเกิน

เมื่อยเลยบอกว่าเมื่อยแขนเมื่อยขามากเลย
ส่วนคนนี้คงจะเมื่อยมากครับเอางี้ละกัน
ปล่อยมันกิ้งลงมาเลยมันจะได้ไม่ต้องขนเสียเวลา
แล้วไม่ได้ลืมเลยนะว่ามันกลิ้งมันก็จะทับตัวเองเนี่ยฮะ

นี่แหละครับเป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้นะครับตอนที่ชาวสวน
ซึ่งเป็นชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
กำลังขนย้ายทุเรียนออกจากสวนด้วยมือเปล่า

นั่นแหละอย่างที่ผมบอกมันฝนมันตกลงมา

คลิปนี้นะครับเขาบอกว่าถูกแชร์ออกไป
มีคนมาชมมากกว่าสองล้านวิวนะ

กว่าจะเอาทุเรียนมาขายหน้าสวนได้

ที่ไปซื้อทุเรียนหน้าสวนเนี่ย

เห็นถึงความลำบากของชาวสวนไหมล่ะ
แล้วลูกค้าด้วยเวลาไปซื้อเนี่ย
ก็อย่าไปต่อราคาพ่อค้าแม่ค้ามาก

มันยากลำบากขนาดไหนนะคะ

ตีมือเลยนะ

ยังอะไรเป็นอะไรตลอดข่าวขำ

คนบางคนนะเขาทำงานนะคุณนะ

เขาบอกว่าทุ่มเทกับการทำงานสุดนะคะ

ที่ทำงานแบบนิ่งซะจนไม่รู้ว่า
ตกลงว่าทำงานหรือไม่ทำไม่เชื่อไปดู ไปดูครับ ตลอดข่าวขำๆมาแล้ว
จ้า งานนี้ใครเห็นมีอกขวัญภาวะกันแน่นอน บางคนดูไปยิ้มไป แต่บางคนดูไปน่าจะร้องไห้ไปล่ะครับ ยิ่งดูก็
สงสัยว่านี่นะคนหรือเนี่ย อย่างหุ่นตัวนี้ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน
ก็มีแต่ความสงสัยแบบนี้

นี่เนี่ยมันคนตัวเป็นเลยล่ะ

ก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อย อ้าว

ทำไมร้องไห้แบบนั้นล่ะจ๊ะ
กลัวไหม กลัวไ

ไม่ให้น้องเขากลัวได้ยังไงล่ะ

อ้าว

ถึงมาเดินอยู่กลางถนนแบบนี้ล่ะครับเนี่ย
แหม ให้อยู่ใกล้ๆยังมองเห็นเลยล่ะครับพี่
ก็พี่ยงแกเล่นทาสีแดงแรงฤทธิ์สักขนาดนี้เนี่ย
มาพร้อมอาวุธคู่กายที่เหมือนไปขโมยใครมาละนั่นน่ะ
ก็พี่เขาบอกแล้วไงครับว่าอย่าแม่ ยังจะเข้าไปอีกแหม
เล่นเข้ามาแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็กลัวล่ะครับ
ว่าแล้วพี่เขาก็เดินหาเหยื่อรายต่อไปแบบนี้ครับ
เป่าให้พี่เขาสบายใจหน่อย
เห็นแล้วมันดูน่ากลัวจริงเลยนะอ้าวแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ

เอาล่ะนี่แหละครับ

เมนูหน้าจอกันหน่อยคุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะครับ
บอกว่าวันหยุดแบบนี้หมูกระเทียมกินไปหอมฟุ้ง
บางคนบอกว่าอยู่เบาสบายเมนูง่ายข้าวไข่เจียว

ผมชอบทำมากเลยข้าวไข่เจียว
เพราะว่าถ้าชายใดที่โดนเจียวก็จะเป็นคนเดียวที่โดนใจนะจ๊ะ

แล้วนอกจากนี้ยังถามมาด้วยว่าน้องใบตองหายไปไหน

เขาติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
เดี๋ยวก็จะนำข่าวสารดีมาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วนะจ๊ะ
ตามกันให้ได้นะวันนี้เจอกับน้องเชอรี่หน่อย
สวยเหมือนกันแต่เพิ่มเติมคือความสูงเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตาม
เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมการทอดผ้าป่า

กรอบเกียวเคี้ยวไม่ใช่ขนาดนั้น

รวมไปถึงเชอรี่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชิมกาแฟร้อน
บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลา

อะรัดอะรัดอะรัดว๊า่